เรื่องที่สุพรรณบุรีนะฮะชาวบ้านเขาก็ฮือฮากันนะครับ
เพราะว่ามีหนูน้อยคนหนึ่งวัยแปดขวบนะครับน้องเขาเสียชีวิตไปนะครับ
แล้วทีนี้พอชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปเก็บอัฐิเนี่ย
เท่ากระดูกของน้องเนี่ยเป็นสีชมพูนะฮะเป็นสีชมพู
น้องชื่อน้องไตเติลนะครับทุกผู้ชมครับบ้านอยู่ที่หมู่หกบ้านศรีเฉลิมเขต
ตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนี่ฮะ
นี่คืออัฐิที่ ครอบครัวเก็บอัฐิมานะครับ ชาวบ้านก็มาดูกันหลังจากรู้ข่าวนะครับ
มาดูกระดูกของน้องไตเติลเด็กชายนัทพัฒน์นำตระกูลวัด
อายุแปดปีแปดเดือนสิบแปดวันนะ ที่น้องเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
แล้วพอชาปนกิจศพไปแล้วไปเก็บกระดูกมาเนี่ย
กระดูกเป็นสีชมพูนะฮะ นี่ฮะสีชมพูสีสัญลักษณ์แห่งความรักเนี่ยครับ
ครอบครัวหรือว่าชาวบ้านก็เลยบอกว่าโอ้โหเรื่องราวนี้มันสุดอัศจรรย์เลยนะครับ
ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับ หลังจากที่ชาปนกิจศพน้องไตเติลไปนะครับ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลา สิบห้านาฬิกาที่เมน
สถานวัดศรีเฉลิมเขต แล้วก็เก็บเท่าอัฐิมานะครับ
บางส่วนนะฮะที่เป็นสีชมพูนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะ
บางส่วนนะฮะแต่สภาพก็สมบูรณ์ดีนะครับ
ก็เป็นเรื่องฮือฮาอย่างมากในพื้นที่อำเภอสองพี่น้อง
ตอนนี้ก็ข่าวก็ดังกระจายออกไปคนก็แบบให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับ
ตาของน้องไตเติลนะครับชื่อนายสุธิชัยอายุห้าสิบปีนะครับ
คุณตาเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกด้วย
บอกว่า ตากับ ภรรยาก็คือยายน้องไตเติลเนี่ยก็ช่วยกันเลี้ยงดูน้องมาตั้งแต่แรกเกิด
เพราะว่าพ่อกับแม่เขาแยกทางกันหลานชายเนี่ยเป็นเด็กพิเศษพูดไม่ได้
ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตก็คืออยู่แต่บนเตียงนะครับ
หลังจากนั้นหลานก็เสียชีวิตลงด้วยโรคอาการทางสมองนะ
โดยวัยแปดปีแปดเดือนสิบแปดวันนะฮะนี่คือภาพถ่ายของน้องไตเติ้ลนะครับค่ะ
พอจัดพิธีชาปนกิจเสร็จก็ไปเก็บอัฐิของหลานนะครับ
พบว่ากระดูกบางส่วนของหลานเนี่ยมีสีแปลกไม่เหมือนกับที่เคยเจอมาก่อน
ก็คือเป็นสีชมพูนะคุณตาคุณยายบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าหลานเนี่ย
ตอนที่มีชีวิตอยู่เป็นคนใจบุญสุนทานคือขนาดเป็นลักษณะของเด็กพิเศษพูดไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ติดเตียงนะครับใช้ชีวิตอยู่บนเตียงนะ
ยังชอบทำบุญใส่บาท ก็เลยเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า ค่ะ
ตอนเราเก็บเท่ากระดูกครับ ก็คือจะออกเป็นชมพู ครับ ก็ก็ไม่เคยเห็นนะนะ ชมพู อะชมพูแดง
เพราะว่าเราไปงานศพมาเยอะเราก็ เจอแต่เป็นสีดำกับสีขาว
ยายของน้องไตเติลนะครับยังได้เล่าถึงเรื่องราวที่ ชวนขนลุกนะครับนี้ไปนอนกับแม่นะ
บอกว่าระหว่างที่นำศพหลานชายไปตั้งบำเพ็ญกุศล เพื่อสวดพระอภิษฐรรมเนี่ย
ยายบอกว่าจะเป็นด้วยความคิดถึงน้องไตเติลมากเกินไปหรือเปล่า

เพราะว่ายายเนี่ยโศกเศร้ามากเกินไปหรือเปล่าที่สูญเสียหลานก็ไม่รู้
ก็เลยพลั้งปากพูดออกไปว่าเดี๋ยวคืนนี้มานอนด้วยกันนะ
ปรากฏว่าในคืนวันนั้นเนี่ยนะน้องไตเติลเนี่ยมานอนกับยายจริง
คืนนี้มานอนกับแม่นะ แล้วก็ฝนมันตกหนักค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองหนาวมากสั่นงึกงึกงึก
แล้วเขาก็เข้ามานอนมากอดค่ะ
ตอนนี้แม่ก็มีความรู้สึกว่าลูกมานอนข้างก็ดีใจก็เลยเอามือจับข้อมือเขาไว้แขนอะ

สับปะเลอประจำวัดที่มาดูแลการชาปนกิจศพน้องไตเติลนะครับ
เชื่อว่าสาเหตุที่กระดูกน้องไตเติลมีสีชมพูเนี่ยกระดูกบางส่วนเนี่ยนะครับ
แล้วก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ด้วยก็เนื่องจากเด็กคนนี้เป็นเด็กที่รักษาศีลห้า

ว่าแปลกเป็นสีชมพูขึ้นมาให้เราเห็นได้เลย

ชาวบ้านก็เชื่อในธรรมนองเดียวกับทางที่สับปะเลอบอกนะ
ทางความเชื่อเนี่ยอันนี้ก็เป็นความเชื่อของทางชาวบ้านหรือว่าสับปะเลอที่บอกเรานะครับ
ที่เหลือก็เป็นความเชื่อทางด้านสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว

ดูเรื่องวันเดือนปีเกิดวันเสียชีวิตอะไรของน้องอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ